คนดูมันตอนแรกมันมีสี่คน

ทีนี้หนูหัวเราะกับปุ้ย

แล้วแล้วยังไงมีมีใครเข้ามาดูเข้ามาส่อง

คือหนูแล้วหนูก็หัวเราะกับปุ้ยแบบปกติของพวกหนู

แล้วเขาเข้ามาเขาก็คิดว่าหัวเราะเขา
หัวเราะใส่เขาแล้วเขาก็ทักมา

หนูก็เลยบอกว่าทำไมอะหรืออะไรสักอย่าง

เขาก็บอกว่าแจ๋วเหรอหนูบอกธรรมดา

สองคนนี้เขาบอกเขาก็หัวเราะของเขากันเรื่อยเปื่อย

แล้วก็แชทไปถามว่าหัวเราะอะไรอย่างนี้หรอ
หนูขอพูดบ้างได้ไหม อะ

ทำไมเขาเขาหัวเราะกันแล้วแล้วแชทอะไรกลับเข้ามา

แล้วเมื่อไหร่อีเสื้อสีชมพูจะออกไปสักที
คือรูปโปรไฟล์หนูมันเป็นเสื้อกระหนาวสีชมพูคือตัวนี้

ไม่ได้บอกว่าในไลฟ์มึงขำกูทำไม
รู้จักกันไหมเนี่ยปกติคือเคยเห็นเคยเจอกันไหม
อันนี้คนอยู่ที่จังหวัดระยองหมดเลยนะฮะ

เคยเจอแค่รู้จักแบบผ่านๆค่ะ

หนูเคยเห็นแค่พี่แพนแล้วก็พี่คนนี้ค่ะ อ่า
แล้วแล้ววันนั้นเราเราทำไมถึงเราเข้าไปไปดูที่เขาไลฟ์กัน
ก็เลื่อนผ่านเจอพอดีค่ะก็เลยกดเข้าไปดูแล้วทีนี้
น้องหลานร้องค่ะก็เลยลุกไปดู
กลับมาอีกทีก็เห็นเขาพูดคำนี้ก็เลยทักไปถามค่ะ

เขาพูดว่าประมาณว่าแล้วอีเสื้อสีชมพูนี้เมื่อไหร่จะออกไป
แล้วทีนี้แน่ใจเหรอ?

เพื่อนหนูก็ได้ยินค่ะแต่เพื่อนหนูไม่ได้มาค่ะ

ที่ว่าเขาบอกว่าที่ว่าเขาออกไปเนี่ย
เพราะว่าเราเนี่ยไปบอกว่าอีเสื้อสีชมพูเนี่ยเมื่อไหร่จะออก

ใช่แล้วปุ้ยยังถามอยู่เลยว่าใครวะ
เพื่อนเพื่อนคนไหนที่ได้ยินมาไหม

ไม่ได้มา อยู่กับเพื่อนที่บ้านสองคน

อ่าทีนี้พอพอเรา
เนี่ยเพื่อนบอกอย่างนี้แล้วไงเราออกมาแล้วเราก็ทักแชทไปอย่างนี้เหรอ
ออกไปก่อนค่ะแล้วทีนี้พอตอนเย็นตกเย็นก็คุยนั่งคุยกับพี่
ก็เลยทักไปถามเลยค่ะ
ของน้องค่ะ อ่า

ก็ถามว่าในไลฟ์พิมพ์พูดว่าอะไรอืมค่ะ

เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาถามต่อเอาเอาเอาที่เอาเรื่องออกเข้าออกเข้าก่อนนะ อ้าว ครับ
แชทที่ว่าอะไรยังไงนะน้องอิงลองลองเล่าหน่อย
ก็คือเขาแบบว่าเขาทักมาหนูก็แบบว่าก็หนูก็ยังงงอยู่กับปุ้ย
ก็เลยถามปุ้ยว่าเขาทักมาก็เลยถามปุ้ยว่า

ก็คือในไลฟ์ไม่มีคำว่าอีเสื้อสีชมพูเมื่อไหร่จะออกไป

หนูก็ตอบไปว่าทำไมอะ
แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าแจ๋วเหรอหนูก็บอกธรรมดา
แล้วทีนี้เขาบอกเจอหน่อยเปล่าหนูบอกมาดิ
เหรอเราบอกอย่างนี้ไหมตรงไหม

ใช่เพราะว่าตอนนั้นหนูเลิกงานมาแล้ว
หนูเลิกงานมาแล้วน้องก็บอกว่าพี่คนนี้
มันพูดกับหนูไลฟ์ว่าเมื่อไหร่อีเสื้อสีชมพูจะออก
นั่นแหละแล้วหนูก็เลยพิมพ์ไปว่าเจอหน่อยเปล่า
แล้วหลังจากนั้นหนูก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนพิมพ์ต่อ

เดี๋ยวก่อนนะเจอหน่อยป่ะเจอหน่อยป่ะแล้วยังไงต่ออิง

หลังจากนี้เป็นพี่นุ่นพิมพ์
ตอนนั้นนุ่นนุ่นเข้ามาอยู่กับเขาแล้ว
ใช่ค่ะเพราะว่าน้องมาเล่นร้านแล้วค่ะ
เพราะเพราะมันมันต่อมาจากคืนวันวันไลฟ์แล้ว
เป็นอีกวันหนึ่งช่วงเย็นที่เขาทักแชทมา

พอมาดิมาดิแล้วนุ่นเลยไปพิมพ์ต่อ
ใช่ค่ะหนูบอกน้องว่าไปทางนู้นเราเสียเปรียบ
หนูเลยบอกว่ามีผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ในร้าน
บอกว่าแนะนำว่าให้มาคุยกันที่ร้านดีกว่า

แล้วก็พิมพ์ไปพิมพ์มาก็เหมือนด่ากันไปด่ากันมาค่ะ

กับแพนกับพิมพ์ของกับบัวกับวิวแทนค่ะ
พิมพ์กับแฟนแล้วก็พิมพ์กับหนูค่ะ เอ่อเราก็

หนูพิมพ์แค่ว่าเจอหน่อยเปล่าแค่คำเดียว

ใช่ค่ะประมาณประมาณว่าเป็นคนทักมาเองก็มาดิ
เสนอมาเดี๋ยวสนองให้หนูพูดหนูประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และ
ที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ